คุณผู้ชมเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กสองขวบเหมือนกันค่ะ

คือเด็กชายวัยสองขวบห้าเดือนถูกพี่เลี้ยงทำร้าย
ทุบตีโดนกัดจนตอนนี้น้องอยู่ในสภาพนี้ค่ะ
น้องไม่สามารถหายใจได้ด้วยตัวเองก้านสมองตาย
แม่ก็เลยบอกว่าอยากที่จะเอาผิดกับพี่เลี้ยง

นางสาวเพียรคำพรบุญพัฒน์อายุสามสิบสามปี
บอกว่าเมื่อเช้าของวันที่สิบกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย
เอาน้องดิวลูกชายวัยสองขวบห้าเดือน
ให้กับนางมายุรีทวงเกรดอายุสามสิบสี่ปี
จ้างเลี้ยงดูแล้วตกลงค่าจ้างกันเสร็จสับนะคะ

คือมีการติดต่อกันทางเฟซบุ๊กไง
หลังจากนั้นคุณแม่ก็พูดคุยกับนางมะยุรีเนี่ย

ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะเอาลูกไปให้มะยุรีเลี้ยงที่บ้านนะนะ

ที่โรงพยาบาลพระสมุทรเจดีสวัสยานนท์เนี่ย
โทรศัพท์มาบอกว่าน้องป่วยเข้ารับการรักษา
รีบเดินทางไปหาลูกที่โรงพยาบาล
ปรากฏว่าแม่เห็นว่าลูกมีแผล
เป็นแผลตกสะเก็ดเป็นรอยช้ำบริเวณหน้าอกด้านหลัง
แล้วหัวบวมไม่รู้สึกตัว
แม่ก็คิดว่าลูกอาจจะถูกทำร้าย
อยากให้ตำรวจจับคนร้ายมาดำเนินคดี
โดยคุณแม่เล่าให้ฟังนะ
ว่าที่แม่รู้จักนางมะยุรีแม่ไปโพสต์ก่อน
แล้วนางมะยุรีเองนี่แหละติดต่อแม่มา

แล้วตอนแรกเนี่ยนะคะคุณแม่ก็ให้ทดลองก่อน

แล้วหลังจากนั้นก็ให้นางมะยุรีวีดีโอคอล
เพื่อดูว่าลักษณะการทำงานเป็นยังไง

ทีนี้คุณแม่ก็เห็นว่านางมายุรีกับน้องดิวลูกชาย
ก็ดูเข้ากันได้นะเลยตัดสินใจ

ตอนแรกคุณแม่ก็วีดีโอคอล

แต่หลังนางมะยุรีเขาจะติดต่อมา
เพื่อเบิกเงินค่าใช้จ่าย
ทีนี้คุณแม่ก็เลยถามค่ะ
ถามว่าลูกเป็นยังไงบ้าง
นางมายุรีพี่เลี้ยงก็บอกว่าก็ลูกไม่สบาย
ทีนี้พอตัวคุณแม่จะไปรับลูกชายเพื่อพาไปหาหมอ

จะได้ไม่ต้องลำบากเปลืองค่าเดินทาง
แม่ก็นึกว่าลูกไม่เป็นอะไรมาก
ปรากฏก็ให้นางมะยุรีพาไปหาหมอ
ใช่ค่ะแต่ทีนี้ค่ะแม่ไปทำงานตามปกติ
ได้รับโทรศัพท์จากโรงพยาบาลว่าลูกไม่สบาย

บอกว่าตอนนี้น้องดิวก้านสมองตายคุณผู้ชม

ลูกเจ็บเนี่ยแม่ก็เจ็บหนักเหมือนกัน
น้องไม่รู้สึกตัวน้องไม่สามารถหายใจได้
ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลาเลย

นี่ดูสิน้ำตาคลอน้ำตาร่วงเลยนะคะคุณแม่

ร้อยตำรวจเอกอรสาอุ่นจิตรองสารวัตรสอบสวนสภ.พระสมุทรเจดีย์
บอกว่าตอนนี้รวบรวมพยานหลักฐานแล้ว
รอผลการรักษาจากแพทย์ก่อน
แล้วเดี๋ยวตำรวจจะติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
ผู้ก่อเหตุก็คือนางมะยุรีนั่นเองนะคะ